มาเบรกนี้ค่ะบอกเลยว่าวันนี้เดือดแน่นอนนะคะ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีต้องรอติดตามนะคะ
วันนี้เราจะได้รู้กันนะคะและหนึ่งในนั้นค่ะ
ตุ้มต่อมและแน่นอนว่าหัวใจเนี่ยมันจะดีดทะลุออกมาแน่นะคะ
ก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีนะคะสี่โมงสี่สิบ
ช่วงสุดท้ายก็ค่อนข้างที่จะต้องจริงจังขึ้น
แล้วก็คิดว่าผมก็เหมือนมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดในช่วงนี้
ว่าอยากให้ได้ผลดีที่สุดกับผู้เข้าแข่งขันกับลูกทีมเรา
ให้เขาไปได้ไกลที่สุดอะไรอย่างนี้ก็

ฝากไปเชียร์กันเยอะด้วยนะฮะ

อ่าชัดเจนนะเชียร์ทีมผมนะเชียร์